เดี๋ยวให้ดูคลิปนี้นิดนึงค่ะในเพจ Social Hunter สองพันยี่สิบเอ็ด
โพสต์เอาไว้บอกว่าฝรั่งไปอารวาสในเซเว่น
ไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรไปดูเหตุการณ์นะคะ
โอ้โหดูสิคะ ดูสิ คะเนี่ยทำลายข้าวของโวยวายโวยวายใหญ่เลยเออ อุ้ย
เขาไม่พอใจพนักงานร้านสะดวกซื้อที่ไม่จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้

คือช่วงท้ายคลิปจะเห็นชายชาวต่างชาติคนนี้
เหมือนจะชกด้วยนะคะแล้วพนักงานเป็นผู้หญิงนะคะ

ตัวเองเป็นผู้ชายอายุเยอะประมาณนึงแล้วนะคะ

ประเด็นคือเราก็ทราบกันดีเนอะในร้าน๗๑๑ร้านสะดวกซื้ออย่างนี้
เขาจะไม่จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอลหลังเที่ยงคืนใช่ไหม
เขาจะมีรอบรอบเช้ารอบบ่ายอะไรประมาณนี้

แต่เนี่ยเหมือนเขาแบบมาขอซื้อที่มันเป็นช่วงเวลาที่เขาห้ามขาย
เขาก็เลยขายให้ไม่ได้ เขาก็เลยขายให้ไม่ได้
แล้วโมโห เนี่ยค่ะก็อาละวาดโวยวายทำลายข้าวของและจะทำร้ายพนักงานสาวที่ยืนอยู่ตรงเคาน์เตอร์นะคะ
คนที่เห็นคลิปนี้ก็วิจารณ์เยอะ ครับ
ก็อาจจะไม่รู้สิเขาอาจจะไม่รู้
ฝรั่งอาจจะไม่รู้ว่าเขาห้ามขายเวลานี้เวลานี้หรือยังไง
แต่สุดท้ายปลายทางเนี่ยก็มีพฤติกรรมแบบนี้ไม่ได้อยู่ดี ใช่
ไม่ใช่เหตุผลนี้จะเป็นเหตุผลอื่นยังไงก็แล้วแต่แต่ก็ใช้ความรุนแรงอย่างนี้ไม่ได้ ค่ะ
คนก็สงสัยด้วยซ้ำฝรั่งเมาหรือเปล่า
ไม่ใช่แค่ว่าในประเทศไทยเท่านั้นนะใช่ไหม ค่ะ
จะเป็นประเทศไหนก็แล้วแต่คุณก็ไปทำอย่างนี้ไม่ได้หรอก